ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีการจัดงานรำลึกวีรกรรม
ของทหารผ่านศึกโดยเฉพาะเฉลยศึก
ที่ได้เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่๒
ที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยหนึ่งในอดีตเฉลยศึกที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ

ก็เหมือนกับได้ย้อนความทรงจำของตัวเองอีกครั้ง
ขณะที่หลายฝ่ายก็เห็นตรงกันครับว่า
ถึงเวลาแล้วที่โลกจะต้องเรียนรู้จากอดีต
เพื่อไม่ให้มีความสูญเสียจากสงคราม

ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ที่ช่องเขาขาดจังหวัดกาญจนบุรี
ชาวต่างชาตินับพันคนเดินทางมาแต่เช้ามืด

แต่ส่วนใหญ่เป็นญาติของอดีตทหาร

ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

ซึ่งเป็นวันรำลึกวิรกรรมของทหารออสเตรเลีย
และนิวซีแลนด์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
รำลึกความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

กลายเป็นสิ่งเดียวที่ให้แสงสว่าง
ทำให้บรรยากาศไม่ต่างจากช่วงสงคราม
กลับไปเมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อน
เฉลยศึกจำนวนมากถูกใช้แรงงานอย่างหนักที่นี่
เพื่อสร้างทางรถไฟไปพม่า
พวกเขาถูกบังคับให้ทำงานข้ามวันข้ามคืน
โดยในตอนกลางคืนเมื่อตะเกียงจากแสงไฟ
สะท้อนไปยังเหล่าเฉลยศึกที่ผอมโซและอ่อนแรง
ทำให้ที่นี่ถูกเปรียบเปลยว่าเป็นช่องไฟนรก
จุดนี้เป็นเพียงหนึ่งในความสูญเสียตลอดแนวการก่อสร้าง
เส้นทางรถไฟสายมรณะเชื่อมไทยพม่าของญี่ปุ่น
ที่ทำให้มีทหารสัมพันธมิตร
ที่เป็นเฉลยศึกเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
และมีโรมูซ่าหรือแรงงานชาวเอเชีย
ที่ถูกญี่ปุ่นเกมแรงงานเสียชีวิตอีกราว เก้าหมื่น คน
การเดินทางของญาติเชลยศึกที่เสียชีวิตจากสงคราม

หรือที่เรียกกันว่าช่องไฟนรกแห่งนี้
ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างสำคัญนะครับ
ที่แสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวด
และความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงคราม
ที่นี่ยังเป็นที่ที่เฉลยศึกที่รอดตาย
และยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน

ที่เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและโหดร้าย

ชายวัย เก้าสิบสี่ ปีคนนี้คือนิวแม็กเฟอร์สัน

ผู้สร้างทางรถไฟสายมรณะ
เขาเดินทางกลับมาประเทศไทยมากถึง สิบห้า ครั้ง
เพื่อระลึกถึงชีวิตช่วงหนึ่งที่แสนจะโหดร้าย I, I worked on the Burma side of the railway.
ขณะที่แฮโรมาตินอดีตเฉลยศึกสมัยสงครามโลก

ควรทำให้คนรุ่นใหม่รู้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากสงคราม
นี่คือสุสานทหารสัมพันธมิตร
ที่มีร่างถูกฝังอยู่เกือบ เจ็ดพัน ศพ
ผู้เข้าร่วมงานรำลึกได้นำไม้กางเขนที่เด็กชาวออสเตรเลีย
ขอบคุณและรำลึกวิรกรรมของทหารมาวางด้านหน้าหลุมศพ
สงครามทั้งสองครั้งคือความสูญเสียครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ
แล้วเราเรียนรู้อะไรจากสงครามเหล่านั้น
ห่วงที่สถานการณ์ในหลายภูมิภาคของโลกเข้าขั้นตึงเครียด
และมีความเสี่ยงเกิดความขัดแย้งรุนแรงรอบใหม่
เอกอัครราชทูตออสเตรเลียบอกว่า
ของเราพยายามหาแนวทางยับยั้งการเกิดสงครามมาโดยตลอด
เห็นได้ชัดและเป็นรูปธรรมที่สุดคือการก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ
แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปกป้องโลกจากภัยสงคราม Yes, war is a tragic thing, and I think we are learning more and more about how to resolve conflict.
Before they escalate. But uh, I think we still, unfortunately, have a long way to go where we live in a world where there is no conflict. We can all hope for that. We must all work for that. ท่านทูตยังเชื่อด้วยว่าการรำลึกถึงความสูญเสียชีวิตของทหารจากสงครามในวันแอนแซก
ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้คนตื่นรู้ถึงผลในแง่ลบของความขัดแย้ง
ที่บานปลายเป็นการจับอาวุธห้ำหั่นกัน
ซึ่งจะสามารถป้องกันการเกิดสงครามได้
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี